มาดูลุงคนหนึ่งชื่อลุงอำนาจครับแกเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
แต่ดูแล้วสภาพศพน่าจะเสียชีวิตมาแล้วเป็นสิบวันอะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย
ตอนที่ย้ายร่างของลุงอำนาจจะขึ้นรถพยาบาลไปเนี่ยนะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเยอะเลยครับ
ทำไม ถึงขั้นว่าต้องยกมือไหว้บอกลุงอำนาจไม่ต้องห่วงนะ
ลุงอำนาจไปดีนะ ไปกับรถมูลนิธินะ อย่าห่วงทางนี้นะ ทางนี้เดี๋ยวเขาล็อกบ้านไว้ให้นะ
อย่ามากวนคนที่อยู่แถวนี้นะตา ไม่ต้องกลัวของหายไม่ต้องกลัวของหายเขาปิดบ้านไว้แล้ว
ตาเปิดไว้เขาก็ปิดให้หมดแล้วไม่ต้องห่วงนะไปเลยนะตา
ผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้คุณผู้ชมคือคนที่พบศพลุงอำนาจคนแรกครับ
เขาชื่อนายอภิษฎโหระเวทหรือว่ามาร์ช ส่วนลุงอำนาจหรือว่านายอำนาจจิรจุลวงศ์เนี่ยอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ครับ
ท่านเสียชีวิตในบ้านพักเลขที่ สองร้อยสิบสามทับยี่สิบ ครับหมู่หกตำบลสำโรงที่สมุทรปราการ
สภาพของ ลุงอำนาจตอนที่เสียชีวิตคือนั่งพิงกับเก้าอี้ไม้ ไม่ได้สวมใส่อะไรนะครับ
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบวัน ไปเจอศพของลุงอำนาจเมื่อตอนสิบโมงครึ่ง
เมื่อวานนี้ครับสายๆหน่อย แล้วก็คุณมาร์ชเนี่ยหรือว่าคุณอภิสิทธิ์คนที่ไปพบศพลุงอำนาจ
ถึงขนาดต้องยกมือไหว้เลยบอกลุงอำนาจให้หมดห่วงนะเรื่องเรื่องทรัพย์สินอะไรในบ้าน
ไม่ต้องกลัวหายนะเพราะอะไรทำไมต้องไหว้แบบนั้นคือมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นคุณผู้ชมฮะ
ตอนกู้ภัยกำลังนำร่างของลุงอำนาจจะขึ้นรถไปส่งชันสูตรเนี่ย มีแมวดำที่ไม่รู้
เป็นแมวของลุงอำนาจหรือแมวจากที่อื่นนะ เนี่ยตัวเนี้ย มันมีจังหวะหนึ่งมันกระโดดข้ามศพครับ
ข้ามศพลุงอำนาจทุกคนก็ตกใจกันใหญ่เลย ยังไม่พอครับช่วงที่เจ้าหน้าที่จะเปิดประตูรถกู้ภัย
เพื่อจะนำร่างลุงอำนาจขึ้นไปบนรถ ประตูรถก็เปิดไม่ได้อีกทั้งทั้งที่รถก็ไม่ได้ล็อกครับ
ก็เลยเชื่อกันว่าเฮ้ยหรือว่าผู้เสียชีวิตก็คือลุงอำนาจอันนี้ความเชื่อเขานะอาจจะห่วงบ้าน
ไม่อยากไปที่อื่นครับ ต่อมาทีมข่าวไปที่บ้านของลุงอำนาจครับ ก็เจอแมวดำตัวเมื่อสักครู่เนี่ยเจออยู่ในบ้าน
แล้วก็บนต้นไม้นี่ฮะแมวดำตัวนี้เหมือนมีลายขาวนิดนึงด้วยนะตรงอก
มันน่ากลัวอยู่นะครับ ก็นักข่าวเนี่ยได้พูดคุยกับคุณเนธนภาเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันนี่แหละ
ก็บอกว่าลุงอำนาจแกอยู่คนเดียวไม่ค่อยยุ่งกับใครหรอก เห็นล่าสุดก็ประมาณสักสิบวันที่แล้ว
ก็เห็นยังขี่ขี่จักรยานนะไปข้างนอกอยู่ สักพักมาเห็นอีกทีก็มีรถกู้ภัยมาส่งแกตอนกลางคืน
ก็มีอาการไอหนักเลยนะตอนนั้นน่ะ แล้วตั้งแต่คืนนั้นไม่เห็นลุงอำนาจอีกเลยครับ
จนกระทั่งคุณเนธนภาเล่าให้ฟังว่า เขาได้ยินไม่ใช่ได้ยินสิได้กลิ่นโชยออกมาแรงเลย
ชาวบ้านก็เลยพากันไปดูอ้าวไปเจอลุงอำนาจเสียชีวิตซะแล้วครับ
รอบบ้านของลุงอำนาจเนี่ยมีต้นโพต้นใหญ่ปกคลุมอยู่ตัวบ้านด้วยนะ
จากนั้นก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมากล้าตัดหรือเปล่าเพราะชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อกันว่า
มีเรื่องลี้ลับอยู่เคยมีคนมาขอเลขก็ถูกรางวัลไปด้วย
ส่วนเพื่อนบ้านบอกจะซื้อเลขที่บ้าน สองร้อยสิบสามทับยี่สิบ
แล้วก็เลขอายุของลุงอำนาจก็คือเจ็ดสิบสองปีด้วยฮะ ญาติของลุงอำนาจทราบว่าตอนนี้อยู่ฮ่องกงแล้วก็ทราบข่าวแล้วด้วยเดี๋ยวจะกลับมารับ ค่ะ
ศพลุงอำนาจไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วครับ สาเหตุเบื้องต้นคาดว่าลุงอำนาจเนี่ยน่าจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัว
ก็คือวรรณโรคที่รักษามาหลายปีแล้วด้วย วรรณโรคนะโอ้ไอบ่อยอะสิแบบนี้